คำคืนดีแล้วนะคะที่จะจัดขึ้นหลายพื้นที่เลยสำหรับประเพณีลอยกระทงนะคะ
อย่างที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยเขาก็มีประเพณีลอยกระทงเป็นการลอยกระทงสายในแม่น้ำปิงนะคะ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีชาวบ้านในพื้นที่สักประมาณห้าคน
ลงไปทดสอบการลอยกระทงสายก่อนที่ค่ำคืนนี้จะมีการจัดงานจริงเนี่ยนะคะ

ตำรวจตรวจสอบเพิ่มเติมปรากฏว่าหายไปหนึ่งคน
คนที่ศูนย์หายก็คือนายมนตรีอุเริกนะคะอายุหกสิบสองปี
ทีนี้นักประดาน้ำแล้วก็กู้ภัยที่จังหวัดกำแพงเพชรก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
กว่าห้าสิบนายแบบนี้ลงไปค้นหานายมนตรีนะคะ
จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะค้นหาร่างของนายมนตรีได้เจอนะคะ
คนที่กลับเข้าฝั่งมารอดชีวิตปลอดภัยดีค่ะ
ทีนี้เราไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าบ้าน

เล่าบอกว่านายมนตรีมากับชาวบ้านห้าคน
ลงเรือพากันไปค่ะไปทดลองการลอยกระทงสายที่จะทำกันไว้สักประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลูก
เพื่อไปดูที่ว่ากระทงสายที่จะลอยค่ำคืนนี้
มันจะลอยไปในทิศทางไหนแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุค่ะ
จู่น้ำก็ไหลเข้าหัวเรือทันใดนั้นเอง
เรือก็ล่มจมลงทันทีค่ะ
ทุกคนต่างพากันว่ายน้ำเข้าฝั่ง
แต่พอกลับมาถึงฝั่งสำรวจตรวจสอบเพิ่มเติม
ไปห้ากลับมาสี่อ้าวหายไปไหนคนหนึ่งอะ
คนที่หายไปเนี่ยก็ตรวจสอบแล้วก็คือนายมนตรีนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เองก็เลยต้องมีการประสานกู้ภัยในพื้นที่
เข้ามาให้การช่วยเหลือทั้งนักประดาน้ำทั้งกู้ภัยก็ต้องช่วยกันแบบนี้ค่ะ
ถามที่พวกที่นั่งไปมันว่าน้ำมันเข้ามาจากหัวเรือ
มันเหมือนว่ามันเหมือนว่าหัวมันจะทิ่ม
ในเรือก็มีก็มีกระทงอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ไม่มี อืม ไม่มีไม่มีแล้ว ไม่มี เพราะว่ากระทงเนี่ยเอาเอาไป ไปวางไว้ที่แล้ว
ครับ คือจะกลับมารับคนจะไปช่วยกัน ยังไง อ๋อจะไปช่วยกันช่วยกันลอยจุด

ทีนี้ไปสอบถามเมียของผู้สูญหายเนี่ยนะคะบอกว่า
มนตรีสามีเนี่ยโทรมาบอกว่าจะไปเก็บเครื่องสูบน้ำเดี๋ยวจะกลับมา
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะไปทดสอบการลอยกระทงสายกับคนในหมู่บ้าน

มีชาวบ้านในพื้นที่มาบอกว่าสามีประสบเหตุเรือล่ม
ก็เลยรีบมาดูที่สะพานแบบนี้นี่นะคะหน้าภรรยาของผู้สูญหายค่ะ
สำหรับการค้นหานะคะก็มีทีมนักประดาน้ำกู้ภัยค้นหากันตั้งแต่สองทุ่ม
แล้วก็ได้มีการยุติการค้นหาลงสักประมาณตีสองที่ผ่านมานี่เอง
เนื่องจากว่าน้ำตรงจุดเกิดเหตุมันไหลเชี่ยวไหลแรงมาก
แล้วก็อุปสรรคที่สำคัญเลยก็คือความมืดคุณเห็นไหมมันมืดมากอะค่ะ
โดยช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการลงค้นหาร่างของนายมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สรุปแล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่พบผู้สูญหายนะคะ